ผ้าออกมาให้อะ หัวหน้าหัวหน้าอีกเลยเหรอ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ปลายทางตรงนี้ตึ๊ก
โอ้ไม่เห็นหน้าไม่ไม่เกิดแล้วพี่ลูก แกก็อยู่ข้างหลัง
เต้
ล็อกคอครับ

ก็ไปกันนะก้าวไปถูกจับระบบเลย

เมื่อ

เมื่อ